เล่นมายากลหายตัวได้เหรอคะ

เอออุตส่าห์เอาของดีมาให้ทายราคา

ให้รถคุณหอมสดชื่นยาวนาน
ด้วยซิลิโคนหอมปรับอากาศครับผม
ช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในรถของคุณ

ไม่ใช่คาราโอเกะ

จ้ะ อะจุ๊บปะจุ๊บค่ะ ของ

อ่า น้ำหอม ไปไหน

จุปปะจุบ

กลิ่นหอม

ข้างในเลยค่ะ ครับ

แพคเกจจิ้งอันนี้เนี่ยน่าจะสวยที่สุดแล้วก็ดูดีที่สุด ใช่
ใช่ครับก็น่าจะราคาสูงที่สุดไหม

ใจหรือถ้าวิเคราะห์กันดีๆ

ใจก็ตอบได้เลยแต่ถ้าสองหนุ่ม
ตอบผิดกลับบ้านมือเปล่าเลย นะเกมไม่ได้ไป

โล่งๆ เชื่อพี่พี่เรียนมา จัดไปน้อง ตอบเลยครับ เบอร์สองนะครับ นี่ อะ ตอบว่า เบอร์สองแผ่นหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ครีม เชื่อพี่ตลอดนะพี่
คิดว่าเป็นราคาถูกที่สุด

นั่นคือจูปาจุ๊บน้ำหอมกลิ่น วานิลา

และพี่จะเฉลยอันที่คุณไม่ได้เลือกอีกหนึ่งอัน
นั่นคือ จูปาจุ๊บซิลิโคนหอมกลิ่นโคลา

เอาล่ะและนี่คือสินค้าที่คุณเลือกค่ะ
แผ่นหอมจูปาจุ๊บกลิ่นสตอเบอรี่ครีม
ราคาต้องถูกกว่า แปดสิบเก้า บาทค่ะ
ราคาอยู่ที่

เก้านะเกมไปต่อนะถ้าเก้าสิบเก้าคือผิด
อยากให้เป็นเลขอะไร

เจ็ดมาจ้ะ อ่า เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลข
อ้าวคิมกี้และซีเกมคุณเป็นคนชอบเจ็ดหรือเปล่า หกสิบเก้า
ดีกว่านั้นหกสิบเก้าบาทค่ะ
และสินค้าชิ้นนี้ค่ะ จูปาจุ๊บกลิ่นสตรอเบอรี่ครีมเป็นราคาที่ถูกที่สุ
เลขน่ารักเนี่ย
ตอนนี้ผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะทั้งสองหนุ่มนะคะสะสมเงินไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท
ยิมกี้และซีเกมครับคำถามข้อต่อไปครับจำนวนเงินเพิ่มขึ้นครับ
มูลค่าเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

ปกติเป็นคนชอบทานอาหารหรือเปล่า?
ชอบครับ แล้วก็ยิ่งเป็นอาหารที่สำเร็จรูปแล้วเนี่ย สะดวก สะดวกใช่ครับ สะดวก ทานบ่อย เอาล่ะ อันแรกที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ค่ะ ข้าวแกงส้มชะอมกุ้ง แกงส้มรสเข้มบวกชะอมไข่ และกุ้ง พร้อมข้าวหอมมะลิ แค่อุ่นร้อนก็พร้อมทานค่ะ อันที่สองนี้ค่ะ ข้าวน้ำพริกลงเรือ น้ำพริกรสชาติเข้มข้น ทานคู่กับหมูหวานและไข่เค็มเข้ากัสะดวก มากครับ นได้เป็นอย่างดีค่ะ และอันที่สามค่ะ นี่คือ
เอส แอนด์ พี ขนมจีนแกงเขียวหวานหมูแกงเขียวหวาน
คำถามข้อนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

จีนแกงเขียวหวานหมู อันไหนถูกที่สุดทำไมถึงจะตัดแกงส้มชะอมกุ้ง อือฮึ ผมว่าผมจะตัดอันนี้ออกก่อนเลยครับเพราะว่า มัน มันบวกทั้งกุ้งบวกทั้งชะอมบวกทั้ง โอ้โหใช่ครับ ดูวิธีการมันแบบเยอะแล้วชะอมก็เอาไปชุบไข่ก่อนด้วย ข้าว หอมมะลิ ใช่ กุ้งแพงด้วย อ่าก็เลยคิดว่าเอาล่ะจะตัดอันนี้ทิ้งก่อน อะเหลือน้ำพริกลงเรือกับขนมจีนแกงเขียวหวานหมูตัด เลยครับ ใช่ครับ

แต่พี่ยังปักใจเชื่อว่าขนมจีนเนี่ยจะต้องมีต้นทุนที่ถูกกว่าข้าว

ถ้าไม่ใช้คุณจะตอบว่าอันไหนถูกที่สุด

ก็ ผมว่าน่าใช่แล้วแหละ

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

อันแรกนี้ที่คุณไม่ได้เลือกค่ะราคาอยู่ที่

ต้องราคาถูกกว่าเจ็ดสิบสี่บาท

ต้องถูกกว่า

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

เหมือนจะแบบไม่ค่อยเก่งเหมือนจะไม่ค่อยรู้
แต่ที่ไหนได้อมภูมินี่นะ
ตอนนี้ผ่านข้อสี่มาแล้วค่ะทั้งสองหนุ่มค่ะ
ยิมกี้และซีเกมคะตอนนี้มีเงินสะสมแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตัวช่วยยังอยู่นะคะตัวช่วยยังอยู่อีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ
ข้อต่อไปค่ะแหม่จำนวนเงินเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
มีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ทำไมไม่ดูแลความสะอาดร้านกันบ้างเนี่ย

วันหนึ่งก็จ้องจะปรึกษากันว่าอาบอบนวดที่ไหนจะเปิดใหม่

ดูแลร้านกันบ้างสิบอล

โดนฝุ่นไม่ได้เดี๋ยวสิวขึ้น

ขึ้นหน้ามึงหรอก เอาเอาเอาพูดกันขนาดนี้
เห็นทีพี่โรเบิร์ตของเราน่าจะของขึ้นแน่ๆ
เตรียมตัวหากันช่วงหน้าครับ